คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่ร้านขายของชำร้านหนึ่งมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะยกพวกตีกันคือไปตีกับคู่อริแล้วก็ตีเข้าไปถึงในร้านเขา
ครับเจ้าของร้านก็เลยมาไล่ในลักษณะที่ว่าโหถ้าตีกันไปตีนอกร้านอ่า
กลายเป็นว่าไปหาว่าเจ้าของร้านอ๋อเป็นพวกเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
เจ้าของร้านโดนไปด้วยเย็บไปสามเข็มเลยนะคะไปดูภาพค่ะ
กูทำในพวกมึงอะ อ้าวอีสตีนมันบ้านกูเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ยมันร้านกู เอ้า เอ้า เอ้าอะไรวะเนี่ย
นี่ค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมีกันเป็นสิบคนเลยนะคะ ตามภาพจะเห็นเหมือนกับ ครับ
ทะเลาะกันแล้วตีกันแล้ววิ่งกำลังจะกลับไปขึ้นรถจักรยานยนต์กำลังจะขี่ออก
แล้วเหมือนกับย้อนกลับมาตะโกนด่าเจ้าของร้านเจ้าของร้านโอ้โหต้องหลบเพราะว่าโดนวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย
เครื่องของเครื่องขวดใส่เจ้าของร้านนะคะนี่นะคะคือไล่ตีกันในร้านก่อน
ตีกันเสร็จจะกลับครับเจ้าของร้านเขาก็แบบต้องไล่แหละ
มาตีกันในร้านเขาได้ยังไง ใช่แต่กลายเป็นว่าเจ้าของร้านเขาต้องเจ็บไปด้วยอะค่ะ เอาเวลาเราก็ไล่ฮะ
เขาต้องเย็บที่เนี่ยใช่ใช่หัว มันจะไปแล้วมันย้อนกลับมาเครื่องใส่เขาอีก
ย้อนกลับมาอืม
และนี่คือภาพในร้านค่ะก่อนที่จะเป็นภาพเมื่อสักครู่
คือตีกันในร้านแบบนี้ก่อนคนที่ยืนหันหลังให้กล้องคือคู่กรณีของเด็กแว้นที่อยู่หน้าร้านนะคะ
นี่ค่ะคือตีกันในร้านเขาเจ้าของร้านเขาก็ต้องไล่ออกจากร้านเป็นเรื่องปกติ
อย่างนี้ไม่ให้เขาไล่ยังไงฮะ เขาต้องไล่เขาต้องไล่อยู่แล้ว
บางร้านเผลอเขามีปืนเขาไล่ยิงเอาเลยนะ จริงค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเขาก็มีกันทั้งมีดมีกลวยยางมีขวดแก้วเครื่องใส่กันไปมามีไม้มีอะไรด้วย
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามสิบมกราคมสองทุ่มครึ่งนะคะ
ร้านนี้อยู่ใต้สะพานรถไฟกิโลเมตรที่เก้าหมู่หนึ่งตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
ช่วงจังหวะชุลมุนนะคะนายบุญฤทธิ์ขวาด้านอายุห้าสิบแปดปีเจ้าของร้าน
โดนขวดเครื่องใส่หัวเย็บไปสามเข็มค่ะ

ลูกค้าครับเขาเดินมาจากโน่นใช่ป่ะเขาเดินกันมาสามคนพ่อลูกแล้วก็หลานเขา
ถืออีดาบเข้ามาที่ร้านเขามาขอเติมวอลเล็ต
บอกมีปัญหากันปัญหาอะไรถ้ามีเรื่องกันไปทะเลาะกันข้างนอกนะนี่เป็นร้านค้า

มาถึงเขาเห็นลูกค้าผมอยู่ในร้านเขาหยิบก้อนหินหยิบขวดโค้กในร้าน
ผมเปรี้ยงเข้าไปเนี่ยประทัดเกือบแตก
ขวดมีดอาวุธเกลื่อนตรงนั้นอะ
ลูกสาวก็เลยบอกว่าถ้ามีเรื่องกันออกไปมีเรื่องข้างนอก

ก็มารุมทำร้ายผมกลัวข้าวของผมแตก
แค่ว่าผมแบบหยิบโต๊ะบังอย่างนี้ไม่มันเฟี่ยง

ที่มาซื้อของลูกค้าเขาก็วิ่งเข้าไปหลบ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
แล้วก็มาบอกว่าเราเข้าข้างพวกเขาทั้งที่เราเป็นร้านค้าสาธารณะใครสามารถเข้ามาซื้อขายจับจ่ายได้หมดเลยค่ะ
แต่ว่าไม่รู้เรื่องกับพวกเขาหรอกค่ะ
นี่ค่ะเจ้าของร้านนะคะพ่อกับลูกสาวนะคะ
เขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
ไล่ตีกันมาฝ่ายหนึ่งมาหลบอยู่ในร้านเขา
แล้วก็หูยเฮกันมาตีกันในร้านแล้วสิ่งที่เอามาเครื่องมาปลากันเนี่ย
ก็คือของในร้านเขาไงขวดน้ำขวดอะไรของในร้านเขามันเลยพังเสียหายนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวุฒิพงศ์สมใจผู้กำกับสพพลูตาหลวงบอกว่า
ก็ต้องรวบตัวมาดำเนินคดีกันทั้งหมดนะคะ
แต่กล้องในร้านนี่ชัดมาก

คือเห็นหน้าคงรู้หมดแหละไอ้ว่าเด็กพวกนี้มันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ